หลังจากที่มีการประชุมแปดพักร่วมเสร็จแล้ว

คุณพิทาไปไหนทำอะไรจะเครียดไหม

หาเสียงสวที่ไหนยังไง

หมายถึงชวนสวไปกินจิ้มจุ่มเหรอ?
กินคนเดียวค่ะไปกินจิ้มจุ่มร้านโปรด
ก็แหม่กองทัพมันต้องเดินด้วยท้องไหมล่ะพี่อุ๋ย

คุณพิธาโพสต์เอาไว้เช็คอินร้านบ้านอีสานเมืองยศสุขุมวิทย์สาม
นี่ก็ยิ้มแล้วก็ยื่นถือเมนูเนื้อสัตว์
คลุกด้วยไข่ข้าวเหนียวผักสดอยู่หน้าม่อน

เมื่อกี้นี้ที่เห็นเป็นเดินผ่านเข้าไปอะไรอย่างนี้นะคะ

เหมือนซีรีส์ดังเกาหลีอะ